เรื่องที่ต้องฝากเตือนกันหน่อยเวลาเข้าห้องนงเข้าห้องน้ำนะนะค่ะ
โอ้โหคือมันมีข่าวแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง

ไม่ไม่ทิชชู่หมดก็ยังขอห้องข้างได้

แต่ที่น่ากลัวจริงก็คือ
ที่มันโผล่ตรงชักโครกนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มสาธารณะด้วย

แล้วตัวเบลอเลย
ชูคอมาสักพักยังไงไป
มันอายกล้องเหรอ ไม่ใช่ คุณ ไม่มีคนกดชักโครก
แล้วหากว่ามันผลุบเข้าไปแล้วเราไม่เห็นเนี่ยเรามาใช้บริการ
ใช่ไหม แต่กำลังนั่งอยู่อย่างนี้ทำไงอะใช่ไง
แล้วมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้
เห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวคือมีคนคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
งูตัวนี้มันค่อยโผล่หัวออกมาสักพักมันก็
หายไปอย่างกับมีคนกดชักโคก
คือคลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันในกลุ่มของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ

แล้วให้รายละเอียดว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นห้องน้ำสาธารณะ

เจ้าของปั๊มเนี่ยเอาบอกตรงเขาไม่ต้องการจะเปิดเผยหรอกว่าอยู่ที่ไหน
แต่เขาบอกว่าโอเคล่ะยังไงซะก็ต้องฝากเตือนกันนะเนาะ
ก็เลยให้ภาพนี้มาดูกันก็ไม่ว่ากัน
แต่ตอนนี้เจ้าของปั๊มเขาจะจัดการ เรื่องความปลอดภัยของห้องน้ำเขาจัดการแล้ว ค่ะ
ให้เรียบร้อยแล้วบอกเอาไว้แบบนี้
ที่ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าให้แบบว่าต้องไปตามล่า หาว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไม่ต้อง นะ
แค่จะบอกให้ฟังว่าเฮ้ย ห้องน้ำสาธารณะเราก็ต้องดูแลสอดส่องระมัดระวังให้ดี
ไม่ใช่ว่าคุณเข้าไปในห้องน้ำแล้วคุณจะ จัดการ ทันทีเลย นั่งเลยใจเย็นใจเย็น

คือก่อนที่จะใช้บริการก็คือกดน้ำจากชักโครกสักรอบหนึ่ง

นะแบบนั้นให้ได้ดูกัน

ผมเห็นข่าวที่ว่ามีงูโผล่ออกมาแล้วไปฉก

คนเนี่ยนะอย่างน้อยก็สองครั้งได้แล้ว

ที่เป็นข่าวนะถ้ายังไม่เป็นข่าวอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้

เป็นห่วงเป็นใยเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองนะคะ
สอดส่องดูแลกันดีนะคุณผู้ชมนะไปดู